คุณผู้ชมคะเรื่องราวในลักษณะแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
แล้วมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะจนมีคนถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ในโซเชียลนะคะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งกำลังโวยวายโวยวายด่าพนักงานส่งของ
ประเด็นก็คือคุณลุงสั่งของออนไลน์แต่ของที่ได้มามันไม่ตรงปก
แทนที่คุณลุงจะไปสอบถามลงไปต่อว่าร้านต้นทาง อืม
กลายเป็นต่อว่าพนักงานส่งของซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเลย

ไม่เกี่ยวอะไรกับผมอะ เอาตังค์ขึ้นมาดิ เอาตังค์มาเขาปรับ เออ แล้วพูดดีๆเลย ลุงจะมาทำอะไรผมเนี่ย เอาตังค์ขึ้นมาดิ เอาคืนมาดิ เอาคืนมาดิต้องต้องกินข้าวกินปลา พูดดีๆดิ เออมาคุณเสียงอะไรผมผมไม่มีความผิดอะไรอะ เอาตังค์ขึ้นมาสิ
นี่ค่ะด้วยความที่คุณลุงเสียงดังมากด้วย

บอกว่ามันเกี่ยวอะไรกับผมครับแต่สิ่งที่คุณลุงพูดซ้ำก็คือ
เอาเงินคืนมาเอาเงินคืนมา นี่นะคะแต่คุณลุงก็แกะพัสดุแล้ว
ครับพนักงานส่งของบอกว่าเอาก็ลุงแกะแล้วด้วยอะอืม
แล้วจะยังไงล่ะเนี่ยนี่นะคะสุดท้าย ก็นี่ก็ถ่ายอยู่ข้างบนนี่ก็
ใช่ เพราะเสียงมันดังมากพี่อุ๋ยจนคนเขาตกใจ ชัดเลยอะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้อะค่ะสุดท้ายคนแถวนั้นมาช่วยคุย
พนักงานส่งของบอกว่าก็บอกกับลุงแล้วอืม
แกะพัสดุถ่ายวีดีโอเอาไว้ด้วยนะถ้าลุงไม่มั่นใจก็ไม่ต้องรับของนะ
ครับแต่ลุงรับของไปแล้วแกะเลยอะนี่นะคะแต่ลุงก็พยายามยืนยันว่ายังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะขอเงินคืนได้ไหมขอเงินคืนได้ไหม
ก็เลยถกเถียงกันอยู่แบบนี้แต่พนักงานส่งของก็ยืนยันว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดลุงก็ต้องไปถามเอาทางต้นทางทางร้านอะ
ที่ลุงสั่งอะ เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นคอนโดมิเนียมแถวแถวบางเขน เราได้คุยกับคนถ่ายคลิป
ครับ คุณเชตุพลค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุคุณลุงคนนี้
เคาะรถพนักงานส่งของแล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังมากคือพนักงานคนนี้
คนที่คอนโดเขาก็คุ้นเคยมาส่งของบ่อย ปกติเขาก็เป็นคนสุภาพมากครับ
พูดจาดีไม่น่าจะไปทะเลาะกับใครได้แต่สุดท้ายก็ไม่แน่ใจนะ
เหมือนกับว่าเขาก็เคลียร์กันลงตัวนะคะ
คุณลุงเนี่ยเอาเงินกูคืนมาเอาเงินกู
สั่งของมาชิ้นนึงแล้วทีนี้มันเนี่ยหลอกลวงนู่นนั่นนี่คือไม่ตรงปก
ซึ่งซึ่งผมมองแล้วว่าเนี่ยมันเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อย
ซึ่งลุงป้าน้าอาสั่งของมาแล้วก็จะทำอย่างนี้กับพนักงานขนส่งซึ่ง
ซึ่งแบบเขาเป็นแค่คนขนส่งอะครับมันไม่ได้เป็นแบบ
เป็นเจ้าของร้านอะไรที่สั่งเอาของผิดหลอกลวงมาให้เขาอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ค่ะคุณลุงในคลิปค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ถามคนที่อยู่ในพื้นที่คอนโดแถวนี้นะคะว่า
เคยเห็นคุณลุงคนนี้ไหม รู้จักคุณลุงคนนี้ไหมนี่นะคะสุดท้ายเจอลุงเลยนะคะ ครับ

ลุงประเสริฐอายุหกสิบห้าเป็นข้าราชการเกษียณนะคะก็บอกว่าอะงั้นลุงขอเล่าให้ฟังก็แล้วกัน

ลุงประเสริฐนามสมมุติคนนี้บอกว่าก็ลุงสั่งแท็บเล็ตสิบสองนิ้วสั่งทางเฟซบุ๊ก
แบบเก็บเงินปลายทางราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบบาท คือสั่งให้ลูกชายที่เรียนอยู่ม หก
พอได้รับแท็บเล็ตปุ๊บก็จ่ายเงินเต็มจำนวนปั๊บแล้วก็เอามีดกรีดท้ายกล่องเพื่อดูสินค้า
แต่กลายเป็นว่าแท็บเล็ตขนาดแค่ห้านิ้ว สั่งสิบสองนิ้วนะคะแต่ขนาดที่ได้มาคุณลุงบอกว่าห้านิ้ว
ของแถมที่บอกว่าจะได้อะหูฟังนาฬิกาข้อมือไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย ก็เลยโมโหมาก
วิ่งออกไปตามรถส่งของเลยนะคะคุณลุงบอกว่าไอ้ภาพที่เห็นน่ะมันดูเหมือนลุงไปด่าเขา
อลวาดใส่เขาใช่ไหมแต่จริงแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกลุงแค่เป็นคนเสียงดัง
เป็นคนพูดเสียงดังแต่สุดท้ายก็มีการขอโทษขอโพยกับพนักงานส่งของแล้ว
คนเห็นคลิปนี้ก็อย่าดราม่าเลยลุงแก่แล้วอย่ามาด่าลุงเลย
มันเป็นความเข้าใจผิดกันแล้วลุงก็ไม่รอบครอบเองแหละเวลาสั่งของ
มันส่งอะไรมาให้ไหม ไอ้ไอ้เครื่องแท็บเล็ตรุ่นเก่าเด็กเล่นอะ พันกว่าบาทตกรุ่นไปแล้วอะ
เป็นคุณโมโหไหมล่ะไหนก็มาส่งแล้วก็ฟักจ่ายเงินสดไป

พันสี่ร้อย
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยบอกอ้าวคุณลุงบอกว่าเคลียร์กับพนักงานส่งของเรียบร้อยแล้วใช่ไหม

ลุงลองโทรคุยต่อหน้านักข่าวหน่อยได้ไหมล่ะ
เนี่ยนะคะลุงก็บอกว่าคือหลังเกิดเหตุคุยกันแล้วคุยกันลงตัวแล้ว
แล้วก็ทางบริษัทต้นทางของทางพนักงานส่งของ
เขาก็ไม่ได้ถือโทษเอาผิดอะไรลุง
เขาก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายสุดท้ายก็คือเขาคืนเงินให้ลุงนะคะ
ก็เลยให้พนักงานคืนเงินให้ลุงไปเลย
ใช่ค่ะคืนเงินให้ลุงทั้งหมดเลยค่ะอืม
ทีนี้เนี่ยลุงโทรคุยเห็นไหมคะ ส่วนทางร้านล่ะ ต้นเรื่องต้นทางอะร้านที่ขายแท็บเล็ตให้ลุงอะยังไง ครับ เออ
ลุงบอกว่าลุงก็พยายามติดต่อกลับไปนะแต่กลายเป็นว่าเบอร์ที่แจ้งไว้อะติดต่อไม่ได้แล้วพี่อุ๋ย
หลังจากนี้ลุงบอกว่าลุงก็จะระมัดระวังในการสั่งของออนไลน์มากยิ่งขึ้น
ก็เป็นอุทาหรณ์นะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเวลาสั่งของออนไลน์ก็ต้องระวังจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะ
ลุงก็บอกลุงยอมรับผิดที่ลุงไม่รอบครอบเวลาสั่งของแล้วลุงเป็นคนเสียงดัง
ไม่ได้จะแบบตั้งใจไปด่าอะไรเขาขนาดนั้น ใช่ บริษัทขนส่งเขาก็คงจะยอมเคลียร์ให้อะ

คือผมเข้าใจคุณลุงนะบางทีแกก็เครียดเรื่องของเงิน สองพันสามร้อย กว่าบาท
กว่าจะหาเงินมาได้จ่ายเงินสดเลยนะ
แล้วลูกชายต้องเรียนไง ส่วนนี้ฮะทุกผู้ชมครับ อืม